คือท่านเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดแล้ว
อีกสามปีท่านบอกว่าจะเจ็ดสิบแล้ว
จะมีการอยู่อย่างเงียบคือ
พูดง่ายคือเกษียณแล้วนะคะ
ปรากฏว่านี่ค่ะคุณผู้ชมในงานงานอะไรคะ

ท่านตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

เพื่อมอบที่ดินห้าไร่ให้กับสมาคมขัวศิลปะเชียงรายที่สาราธรรม
ที่วัดร่องคุณเดี๋ยวจะมีการตั้งโต๊ะนะคะ
อาจารย์บอกว่าหลังจากนี้ก่อนที่จะมีการเกษียณ

ก่อนที่จะอยู่อย่างเงียบคืออายุครบเจ็ดสิบปีแล้ว

เรื่องของหอศิลปร่วมสมัยเมืองเชียงราย

สนับสนุนโรงพยาบาลเรื่องของอุปกรณ์ผ่าตัดสมอง
โครงการหอศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงราย
และจะสร้างเสร็จภายในสองปี

ตอนที่อาจารย์ตั้งโต๊ะร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

มีนักข่าวสองสามคนพูดคุยกันเสียงดังมาก
ก็เลยทำให้อาจารย์ของขึ้น

ทำเอาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเสื้อแดง
หน้าเหลือสองนิ้วเลยอะ

ยิงเขาไปอวดอื่นไป ยิงเป็นไรเนี่ย ยิงหมูจังหาแล้วนี่ นี่เป็นนักข่าวอย่าง

อีไปอุ้มไปอุ้มมันขี้มันไป
เป็นไผมาจากไหน หญิงเป็นไผ คือหญิงไร้มารยาท
บ้า ฮะแถลงอยู่คิดว่าอู้กันลุก
ยิงจับใส่โลกไว้หา
อายสำหรับคนเชียงรายหาหาอายแต่จริงใจเยอะ
ดูดวงตาของผู้ว่า ได้แต่ยิ้มตายิ้มเห็นไหมคะ อืม
เออแต่ว่าในใจคิดอะไรคือบอกไม่ได้

เหรอคะ น่าจะไปอยู่ที่อื่นให้อาจารย์ซัดไปคนเดียวก่อน

คือเอาจริงคือโดยภาพรวมนะ

เราในฐานะผู้ฟังหรือว่านักข่าวใครก็ตามเนี่ยนะ
ต้องฟัง ใช่ค่ะแต่ทีนี้อาจารย์ของขึ้น ต้องฟังและจดรายละเอียดนะฮะ
เพราะคุยกันตอนที่มีการแถลงข่าวเสียงมันดัง
กลายเป็นว่าจุ ดโฟกัสไปอยู่ที่นักข่าวทั้งสามคนนั้นนะคะ Це
บางคนบอกว่าอาจารย์อาจารย์ควรสำรวมมากกว่านี้ไหม
คนข้างคือเบอร์หนึ่งของจังหวัดนะ

เมื่อก่อนเคยชื่นชมชื่นชอบอาจารย์มาก
แต่มันถูกลดทอนด้วยคำพูดของอาจารย์ที่ปากจัด
อ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอดราม่าใส่อาจารย์เหรอ มีดราม่าใส่อาจารย์เลยนะคะ
ส่วนชาวเน็ตบางคนนี่ร้อนแรงกว่านั้น

อุ้ย สามตัวน่ะ

แต่บางคนก็บอกว่าคืออย่างนี้นะ
ถ้าไม่มีเหตุผลมันก็ไม่เกิด

ผลก็คืออาจารย์ไปด่าแบบนี้

มันก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเปล่านะคะ
สองมุมมอง นะคะ ใช่ครับ ฮะ
ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยนะครับ